ส่วนช่วงนี้ไปติดตามความเคลื่อนไหวของคนนี้กันบ้างนะครับ
สิทธิโชคพาโสครับกองหน้าดาวรุ่งวัยสิบแปดปีของไทยนะครับ
ก็มีโอกาสแล้วเตรียมที่จะประเดิมสนามกับ
นัดเปิดฤดูการในวันพรุ่งนี้ติดตามความพร้อมของเขาหน่อยครับ
เมื่อช่วงปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมาแล้วก็ได้ลงเล่นในช่วงปรีซีซั่นไปแล้ว
โดยเจ้ายานะครับโชว์ผลงานยิงไปสองประตู
ไลท์สำคัญนะครับก็คือโอกาสที่จะได้เห็นสิทธิโชคพาโส
เผชิญหน้ากับจันวัฒนากากองหน้าทีมชาติกัมพูชาที่ย้ายมาจากเบอร์เก็ตอังกอร์
ซึ่งเจ้ายาที่เคยเล่นให้กับทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินสิบหกปีและสิบเก้าปี
ก็หวังว่าจะได้โอกาสลงช่วยทีมในนัดนี้รวมถึงนัดต่อไปครับ
ที่ได้มาเล่นในในต่างแดนจากประเทศไทย ก็รู้สึกเป็นมืออาชีพขึ้นนะครับ
แล้วในเกมวันพรุ่งนี้ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากได้ลงอยากได้ลงเล่นลองเล่นดู

ก็ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดคือเรื่องภาษาแล้วก็อากาศนี่แหละครับ
เพราะว่าถ้าวันไหนหนาวก็จะเล่นยากเลยครับ
เพราะว่ามันจะชาไปหมดเพราะปรับตัวได้มันก็ยังไม่ดีเท่าไหร่
มาที่นี่เหมือน มามาเล่นที่นี่ก็เหมือนเรามาหาประสบการณ์เพิ่ม ดูอยู่
แล้วก็อยากให้แบบว่าตัวเองพัฒนาขึ้นมาอีกครับ
แล้วถ้า พัฒนาได้ก็น่าจะช่วยทีมนี้ได้ครับ
ก็ ถ้าประตูแรกมาก็น่าจะมีมาเรื่อยๆครับ
เพราะว่าเป้าหมายก็เหมือนตั้งไว้ก็ต้องยิงลูกแรกให้ได้ก่อน

เกมในวันพรุ่งนี้ถือว่าได้รับความสนใจจากแฟนชาวญี่ปุ่นเยอะพอสมควรเลยนะครับ
ก็จะได้ดวนกันในสนามหรือไม่ก็ติดตามรับชมกันนะครับ
หลังจากพาทีมทำผลงานย่ำแย่ในช่วงออกสตาร์ทนะครับ
นัดแรกชนะไปหนึ่งนัดแพ้ไปถึงสี่นัดครับ
ก็รั้งอันดับที่สิบหกหรือว่าที่สามจากท้ายตาราง
ซึ่งเป็นกุญสือคนที่สามของไทยลีกนะครับ
ในรุ่นการนี้ที่ตกงานต่อจาก
และเฉลิมวุฒิสง่าพลกับทีมซุปเปอร์พาวเวอร์ครับ

ให้ทรงเดชเสมอคำประธานฝ่ายเทคนิคทำหน้าที่กุญสือชั่วคราว
นาคมนี้ก่อนครับทีมหัวตารางลงแข่งขันหลาย
ทีมเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้า นาทีครับ อุบล ยู เอ็ม ที ทีมอันดับ สี่ ตอนนี้พบกับ
ฮอนด้าส่วนในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาครับเชียงรายยูไนเต็ดทีมอันดับที่สามพบกับ
ราชนาวี สิบเก้านาฬิกานะครับบางกอกกลาสพบกับแบงคอกยูไนเต็ดและในเวลาเดียวกันครับ
การท่าเรือพบกับบุรีรัมยูเนเต็ดซึ่งตอนนี้อยู่อันดับที่สองของตาราง
ส่วนในเวลา ยี่สิบ นาฬิกานะครับจ่าฝูงครับเมืองทองยูไนเต็ดพบกับนครราชสีมา
ขณะที่ในวันอาทิตย์นะครับก็มันไม่แพ้กันครับในเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับมี สอง คู่
ส่วนในเวลา สิบเก้านาฬิกามี สอง คู่ครับซุปเปอร์พาวเวอร์พบกับพัทยายูไนเต็ดและศรีสะเกษ เอฟ ซี พบกับชลบุรี เอฟ ซี ครับ